ช่วงนี้มาติดตามการแข่งขันฟุตบอลประเพณีกันหน่อย
จุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่เจ็ดสิบสองก็จะเริ่มขึ้นในวันที่สามกุมภาพันธ์นี้
แต่ละทีมก็เตรียมทีมเราบอกให้ทราบไปแล้ว
ก็เหมือนกับทีมชาติไทยเจอกันสองทีม
นะครับก็เป็น เหมือนแบ่งทีมชาติไทยเป็นสองทีมแล้วมาแข่งกัน
น่าสนุกมากสำหรับแฟนที่ติดตามคือมันก็จะดูแล้วทำให้แฟนทั่วประเทศสนใจด้วย
เริ่มกันที่ทางฝั่งของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยครับก็ใช้สก๊อตคูเปอร์เป็นโค้ชนะครับ
ซึ่งสก๊อตคูเปอร์ก็มีข่าวผัวพันกับทางเทโร

ก็เปิดเผยความคืบหน้าว่าทีมอาจจะมีโอกาสรวมตัวกันค่อนข้างน้อย
เนื่องจากว่าแต่ละคนติดภารกิจกับสโมสรแต่ก็เชื่อสุดท้ายครับจะสามารถคว้าชัยชนะ
เพราะว่านักเตะในทีมแต่ละคนรู้จักสไตล์เป็นอย่างดี
จากการทำทีมในหลีกสูงสุดแล้วก็เคยร่วมงานกับบางคนในสโมสรด้วย
มาดูฝั่งเหลืองแดงธรรมศาสตร์กันบ้างนะคะก็ได้อภิเชษพุตานนะคะรับบทเป็นผู้ช่วยโค้ชเต็มตัวเป็นปีแรก
ก่อนหน้านี้ก็เป็นกำลังหลักของนักเตะธรรมศาสตร์มาโดยตลอดนะคะ
ซึ่งฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ ช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะคะ
ติดตามได้ในวันเสาร์ที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ โดยจะเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาก็คือได้ดูตั้งแต่ขบวนเลยแหละ ขบวน ล้อเลียนการเมืองทั้งหลายแหละ
คือทุกอย่างในงานคุณจะได้ดูที่นี่แล้วกันนะครับจนจบเกมเลยสำหรับการถ่ายทอดในครั้งนี้ครับ